อีกคู่นึงที่คล่องใจเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
หลายคนค่ะเห็นกระแสข่าวมาแล้วเอ๊ะความสัมพันธ์ของคู่มันดูเป็นยังไงนะ
มันมีอะไรในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ
ซึ่งเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะออกมาประกาศลดสถานะความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มเนเงิน

ชาวเน็ตเห็นแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่าตกใจมากเลย
ทั้งที่เพิ่งจะมีการคุกเข่าขอแต่งงานกันไปนะคะ
เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
แฟนคลับเนี่ยช็อกยังไม่ทันข้ามคืน
ช่วงเย็นค่ะเมื่อวานนี้ก็มีกระแสข่าวออกมาอีกนะว่า
ที่ทั้งคู่เลิกกันเป็นเพราะนายตำรวจสุดหล่อ

หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุหลายคนเขาสงสัยกัน
เพราะว่าในโซเชียลส่วนตัวของฝ่ายหญิงนะ
มันเห็นมีคลิปโมเมนต์แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักกับหนุ่มคนนี้

แต่ก็ชาวเน็ตบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า
เฮ้ยเขาเป็นแค่เพื่อนร่วมวงกันหรือเปล่า
พอล่าสุดเนี่ยเหมือนที่เชอรี่บอกเลย

ซึ่งจะมีกระแสข่าวเมาที่เกิดขึ้นนะคะ
สงสัยจะไปเข้าหูคุณตำรวจสุดหล่อเขาค่ะ
ข่าวจากสำนักไหนครับทุกคน
เออเหมือนแบบงงผมเป็นมือที่สามได้ยังไง
กระแสเมาส์ดังขนาดนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็พยายามเหลือเกินนะ
ขอพยายามติดต่อสอบถามกับทั้งคู่นะคะ
แต่ว่าทั้งคู่ไม่รับสายเลยค่ะ
แต่จะสรุปให้หนุ่มคนแต่จะสรุปว่าจะใช่หนุ่มคนใหม่หรือเปล่า
หรือจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานนะคะ
ก็ต้องรอให้สาวเจนนี่เนี่ยออกมาเคลียร์ด้วยตัวเองนะจ๊ะ
เอออันนี้ชาวเน็ตเขาก็ตั้งข้อสงสัยกันนะคะ
แต่ก็อย่าสงสัยกันเกินอย่าสงสัยกันไกลนะคะ
เดี๋ยวรอฟังจากเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอีกทีนะคะ